ต่อเลยดีกว่าที่จังหวัดนครปฐมนะคะไปวัดสว่างอารมณ์สิ
เพราะว่าเขามีพิธีบวงสวงเทพทั้งหมดห้าองค์
โอ้โหนี่เลยค่ะเรียกว่าเป็นมหาเทพก็ว่าได้

นี่ผู้คนก็เลยมามากมายมหาศาล
ที่เขากำลังยกมือไหว้อยู่นั้นนะคะก็มีเท้าฮิรันพนาศูนย์
ท้าเวสสุวรรณพระราหูพระพิเภกและพระพิราบ
เชื่อกันว่าถ้าใครได้มาไหว้มาสักการะนะ
ชีวิตจะมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามั่งคั่งร่ำรวย
ไปถามพี่คนนี้เลยนะคะ
พี่คมคายศรีชุนใช้อายุห้าสิบปี
มีอาชีพขับรถบรรทุกพ่วงนี่แหละครับ
นี่เลยพี่บอกว่าเคยมาร่วมพิธีนี้หลายครั้ง
เกือบจะได้รับโชคทุกครั้งเลย
ส่วนตัวก็เลยมีความศรัทธาในห้าเทพนี้มากนะคะ
เลยมาอีกครั้งในรอบนี้และสุดท้ายก่อนกลับก็ต้องมีการ
ดูทูปเสี่ยงทายที่จุดกันไว้
มันมีตั้งสามก้านนะคุณผู้ชม
คุณลองเพ่งดูเอาเองแล้วก็ลองเลือกดูคุณจะเลือกอันไหน

แล้วส่งไปยังบริษัทที่ทำทูบอันนี้มา

งั้นคุณก็ดูปลายประทัดเอาแทนละกัน
นี่เลยน่าจะเด่นชัดนะสะดุดตาอยู่พอสมควร
แบบนี้ชัดเจนแจ่มแจ๋วแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ว่าสิ่งที่เห็นนั้นจะนำมาซึ่งโชคลาภจริงหรือไม่
เอาเป็นว่าดูให้สบายใจให้มันเพลิดเพลินก็พอ

ทำไมดิฉันวุ่นเสร็จแล้ว

ทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้ ก็ในเป๋าตังค์อะ
เช็คดูว่าเลขนี้มันหมดยัง

ดิฉันสามารถทำงานแบบเมาติฟังจาก

เอาเป็นว่าใช้วิจารณญาณนะอย่าวู้วามแบบดิฉันนะคุณผู้ชม